ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ
รายงานออกมาบอกว่า หกนาฬิกาสี่สิบสองนาที
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ
ในพื้นที่ของเขตหลักสี่กรุงเทพมนคร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็หน่วยกู้ภัยดอนเมือง
พร้อมรถดับเพลิงสิบคันรีบเข้าไประงับเหตุครับ
เข้าไปพบกลุ่มควันจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ในชุดดับเพลิงเข้าตรวจสอบภายในเบื้องต้น
พบว่าไฟฟ้ารัดวงจรที่ตู้ควบคุมไฟนะครับ
ใช้เวลาในการระงับเหตุ ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบ

เจ้าหน้าที่ทำการระบายควันออกนะครับ

เพื่อทำการตรวจสอบว่ามีการรั่วไหลของรังสีหรือไม่
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีอุปกรณ์
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับเป็นห้องเอ็กซาเรย์นะฮะ
ตอนนี้ได้มีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ